เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดฉะเชิงเซากันหน่อยนะฮะ

คนเมาเป็นโชเฟอร์รถสองแถว
เมาแล้วขับกี่กิโลรู้ไหมคุณ
สิบกิโลสุดท้ายไปจบที่เสาไฟฟ้า
จนสภาพรถมันเสียหายแบบนี้
ลาขาดล้อหลุดโชเฟอร์อ้างที่ขับรถแบบนี้
เพราะมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามทำร้ายผมครับ
ผมก็เลยต้องขี่หนีเป็นสิบสิบกิโล
ตำรวจตรวจสอบสิฮะเพราะว่ากลิ่นเหล้าคลุ้งเลย
นี่ครับตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซา
ตรวจสอบเหตุรถสองแถวสาธารณะ
ขับเลื้อยไปเลื้อยมาชาวบ้านแจ้งมาแบบนี้
จนสุดท้ายมาชนอยู่หน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ฮะ
ชนเสาไฟฟ้าหน้าตลาดสดบ่อบัว
สภาพรถเป็นแบบที่เห็นแล้วครับ
โชเฟอร์รถสองแถวก็คือนายปัญญาเพชรรัฐอายุสี่สิบปีอ่า

บาดเจ็บที่แขนและข้อมือนั่งอยู่แบบนี้นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ซักถามแล้วเขาโมโหนะคุณนะนะฮะ
นายปัญญาโชเฟอร์รถสองแถวยอมรับ

แล้วก็บอกว่าที่ขับรถมาแบบนี้สายไปสายมา
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่จะทำร้ายผม
ผมก็เลยต้องขับหนีขับหลบจนเกิดอุบัติเหตุครับ
ฟังเสียงเขาหน่อยไม่รู้จะแอขนาดไหนนะฮะ
ไปไหนมาลุงไปไหนมา

ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแค่ว่ากูกินเหล้ามาไง โอ้โห เมาไหมอะ

พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าไม่เห็นมีรถที่ไหน

ไม่เห็นมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยนะฮะ
เห็นรถสองแถวขับสายไปสายมาอยู่คันเดียวแล้วฮะ
ขับไปขับมาปีนขึ้นขอบทางเท้าบ้างล่ะ
ไปชนป้ายไปชนกระถางบ้างล่ะ
จนสุดท้ายมาชนหน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค
แล้วก็มาจบที่เสาไฟฟ้าตรงนี้นะครับ
ระยะทางที่สองแถวคันนี้เมาแล้วขับสิบกิโลเมตร
โน่นชนนี่มาโดยตลอดนะครับ
เบื้องต้นตำรวจให้นายปัญญาคนขับ

จากนั้นก็ต้องมีการนำตัวมาดำเนินคดีในข้อหา

ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นแน่นอนครับ

นายปัญญาและก็เจ้าของวินรถสองแถว
ต้องมาตกลงกับผู้เสียหายกันต่อไป
ส่วนเสาไฟฟ้าของอะไรราชการเขาต้นเท่าไหร่ไม่รู้